พาไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะก็อยากจะเตือนไว้จริงนะ
เรื่องของสี่แยกไฟแดงเนี่ยคือไฟแดงแปลว่าอะไรคะคุณทัศ

ระวังชะลอไม่ใช่ไฟเหลืองคือเตรียมเร่ง

ไฟแดงก็ไม่ใช่คือการฝ่าเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วนะคะ
ทีนี้บังเอิญจังหวะคันของเขาเนี่ยกำลังจะข้ามแยกกำลังจะพ้นแยกอยู่แล้วเชียว
มีรถเก๋งคันหนึ่งค่ะตัดหน้ามาแบบกระทันหันเลยอืม
หลบไม่ทันเบรกก็ไม่อยู่แล้วก็พุ่งชนเต็มเลยบาดเจ็บกันไป

ใช่นี่เป็นคลิปกล้องหน้ารถของผู้หญิงที่เกิดอุบัติเหตุที่เป็นทางไฟเขียวเนี่ย

ไฟเขียวยังเขียวอยู่เลยแล้วก็เนี่ยเพิ่งจะกระพริบเป็นเหลือง เขาเบรกก็ไม่ทันแล้ว
เขาก็ไม่ได้มาเร็วด้วยนะเขาขับมาตามปกติ
แต่คันนี้พุ่งมาอย่างเร็วแล้วก็ตัดหน้าเขาไปเลยค่ะ
เพราะดีนะคะเธอคาดเข็มขัดนิรภัยก็เลยไม่ได้เป็นอันตรายอะไรมาก
แต่ว่าถุงลมนิรภัยเนี่ยมันก็พองออกมาแล้วก็อัดเข้าไปเต็มหน้าก็ฟกช้ำเลยค่ะ
ส่วนผู้โดยสารในรถที่มากับเธอเนี่ยก็บาดเจ็บที่ต้นคอเล็กน้อย
คนขับรถเก่งสีขาวก็พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็ยังดีนะคะที่ไม่หนี
ก็ลงมาจากรถค่ะแล้วก็ลงมาขอโทษขอโพยยอมรับบอกว่าเขาตั้งใจฝ่าไฟแดงจริง
รับเลยว่าตั้งใจจะฝ่าไฟแดงกะว่าเร่งแล้วจะพ้นแต่มันไม่พ้นไงคะ
เธอบอกว่า ดูสภาพคนขับรถเก๋งคันสีขาวคู่กรณีแล้วเนี่ยเหมือนคนอดนอน
แต่ที่สำคัญเนี่ยได้กลิ่นเหมือนเหล้าด้วย ก็เลยไม่แน่ใจว่าเมาสุราด้วยหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าทางฝ่ายคู่กรณีก็บอกว่าช่วยเห็นใจหน่อยเห็นใจเขาหน่อย
เห็นใจตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ส่วนใครหลายคนที่เขาดูคลิปนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันล่ะค่ะว่า
ออกมาได้ยังไงคุณฝั่งไฟแดงคุณฝ่าออกมาได้ยังไง
เพราะดีอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคือจังหวะที่ชนกันเนี่ยคือเขาพ้นไปแล้วก็เป็นคันของผู้หญิงที่เป็นคนชน
ลองคิดสภาพว่าถ้าเกิดคันของผู้หญิงตรงไปแล้วแล้วคันที่ชนเนี่ยเป็นคันที่ฝ่าไฟแดงมา
แล้วถ้ามันชนกลางลำเนี่ยนะ โอ้โหรับรองว่าความเสียหายแล้วก็ความสูญเสียอาจจะเกิดขึ้นได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกค่ะว่า ไฟแดงกรุณาหยุดนะคะ และไฟเหลืองกรุณาเตรียมหยุดนะคะ หยุดนะครับอ่า